นี่คือเรื่องของรอบรั้วโรงเรียนแต่ว่าเรื่องดีก็มี

มีครับเพราะว่ากรรมการบริหารมูลที่ไทยรัฐ
เข้าร่วมพิธีเปิดห้องสมุดมีชีวิตโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า
บ้านดอนแท่นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าจะพยายามทำห้องสมุดในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งให้ได้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
บรรยากาศที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า บ้านดอนแท่น
ตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ก็คึกคักไปด้วยนักเรียนและคณะครู

และมูลที่แอมเวย์เพื่อสังคมไทย
ที่เข้าร่วมพิธีเปิดแล้วก็มอบห้องสมุดมีชีวิตครับ

กล่าวขอบคุณทางมูลที่แอมเวย์เพื่อสังคมไทย
ที่ได้สนับสนุนงบประมาณกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
สร้างห้องสมุดมีชีวิตให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า บ้านดอนแท่น
ให้เด็กที่เข้าไปอ่านมีชีวิตชีวา

มีความสุขกับการอ่านหนังสือนะครับ
แล้วก็มีการจัดหาหนังสือและสื่อการเรียนการสอน
ให้กับเด็กได้จัดอ่านกันนะครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีของครูและนักเรียน
เพราะห้องสมุดแห่งนี้จะได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าที่สำคัญ
และจำเป็นสำหรับการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียน
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาไทย

จึงจัดสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพื่ออุปการะและสนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ให้ได้รับการพัฒนาด้านต่างอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งพยายามที่จะทำให้
ห้องสมุดของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ให้ได้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนี้

เด็กก็ดีใจสิครับ